ความเคลื่อนไหวทางการเมือง
เมื่อ สิบเอ็ด พรรคการเมืองเป็น สิบเอ็ด พรรคที่ได้
สอบบัญชีรายชื่อพักละหนึ่งคน
รวมตัวกันประกาศความชัดเจนในการสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ
สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกสมัยนะครับ
ขณะที่พักภูมิใจไทยบอกว่าจะประกาศท่าทีที่ชัดเจน ยี่สิบ พฤษภาคมนี้

ทั้งสองขั้วที่กำลังเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล
เริ่มเปิดให้เห็นหน้าเห็นตากันชัดขึ้น
ล่าสุดวันนี้หัวหน้าและตัวแทน สิบเอ็ด พรรคการเมือง
ที่มีสสบัญชีรายชื่อพรรคละหนึ่งที่นั่ง

จับมือกับพรรคพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาล
และสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

และเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน

หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมารับสัตยาบันด้วยตัวเอง เมื่อพวกเราแถลงเสร็จแล้วหมดหน้าที่ เป็นหน้าที่ของผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐที่จะไปเชิญชวนพรรคที่ มีโอกาสเข้าไปร่วมทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในโอกาสต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสองเรื่องนี้เราหมดแล้วแต่หน้าที่ที่สามของเราคือ เรายังเป็นผู้แทนราษฎรอยู่ทั้งสิบเอ็ดคน ต้องเข้าไปดูแลการทำงานของรัฐบาล

ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
สำหรับพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์
ก็ขอให้เข้าร่วมการจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อให้ประเทศชาติจะได้เดินหน้าต่อไปได้
เพราะว่าเลือกตั้งมาเกือบสองเดือนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหาคนที่มีคุณภาพนะครับ มาคุยกัน
หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน

ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มความสามารถ
แต่จนถึงวันนี้พักภูมิใจไทยยังยืนยัน
ไม่ได้มีการพูดคุยหรือเจรจาใดกับพักพลังประชารัฐ
โดยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
เป็นผู้ปฏิเสธกระแสข่าวนี้ด้วยตัวเอง
ทั้งการเจรจากับพักพลังประชารัฐและพักประชาธิปัตย์
เพื่อรวมเสียงกันจัดตั้งรัฐบาล
รวมไปถึงข้อเสนอจากพักอนาคตใหม่
ที่ให้นั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

จะต้องได้รับการไว้วางใจอย่างท่วมท้น

และพักเตรียมนัดประชุมใหญ่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้
เพื่อประกาศท่าทีของพักต่อไป

ทิศทางทำให้สถานการณ์บ้านเมืองดีที่สุด

จะทำอะไรถึงเวลานัดกันเมื่อไหร่
ถ้าเกิดรับเงื่อนไขกันได้

ต่างคนต่างสนับสนุนนโยบาย

กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่

แล้วก็เข้าใจการเมืองให้เยอะ

เมืองไทยก็ไปได้

ฝ่ายประชาธิปไตยที่นำโดยพักเพื่อไทย

ไม่ยึดติดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและมีจุดยืน
คัญคือสกัดกั้นอำนาจคอสชและพลเอกประยุทธ์ เมื่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ขณะเข้ารับใบรับรองที่สำนักงานกรกต.

ให้เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลทันที

พักเพื่อไทยจะยอมรับเงื่อนไข
หากนายอนุทินหรือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะต้องการเป็นนายกรัฐมนตรี สอดคล้องกับขั้วที่สามเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยและพรรค
ประชาธิปัตย์นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ยืนยันจะเดินหน้ารวบรวม
ให้ได้มากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง

ของคอสชปิดสวิตช์สว.

ฝ่ายค้านก็พร้อมที่จะทำหน้าที่

กล่าวอย่างอารมณ์ดีถึงความคืบหน้า

ในการจัดสรรตำแหน่งต่างหรือไม่ว่า

พักการเมืองที่ประกาศร่วมกับพักพลังประชารัฐ

และสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา

มีหนึ่งร้อยสามสิบห้าเสียงจากสิบห้าพักการเมือง

ยังไม่ยอมประกาศจุดยืนชัดเจน

พักประชาธิปัตย์พักภูมิใจไทย

พักชาติพัฒนาและพักรักผืนป่าแห่งประเทศไทย
ขณะที่ทางฝั่งของพักเพื่อไทย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน